รัฐมาร่วมส่งคำอวยพรให้กับปูชนียบุคคลในวงการบันเทิงค่ะ
อาแอดสมบัติคุณผู้ชมนะคะก็ครบรอบแปดสิบสี่ปีแล้ว
ศิลปินแห่งชาติเลยนะคะก็วันเกิดไปเมื่อวันเมื่อสองวันก่อนเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ซึ่งพี่มินนะคะแล้วก็พี่เอกพันธ์ทำเซอร์ไพรส์ค่ะ
ด้วยการจัดงานวันเกิดให้นะคะอย่างภาพที่เห็นเลยค่ะ
เอารถตู้นะคะไปรับพร้อมกับภรรยาค่ะ
โดยงานวันเกิดนะคะจัดที่ห้องอาหารเล็กนะคะย่านรัชดาค่ะ
ก็จัดโต๊ะบังห่างกันแบบนี้ค่ะ
โดยอาแอดนะคะก็บอกว่ามีความสุขมาก
ไม่คิดว่าลูกหลานจะคิดถึงกันเสมอแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวสอบถามพี่บินนะคะบอกว่าผูกพันแล้วก็รักอาแอดมากค่ะ
เล่นหนังเรื่องแรกกับอาแล้วก็อาให้ความรู้
เป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนครูของพี่บินเลยก็ว่าได้นะคะ
และของขวัญคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าให้อะไรอาแอดนะคะ
ปรากฏว่านะคะของขวัญที่พี่บินพี่ท็อปพี่ไทยให้ก็คือ

คืออาแอดแกชอบลูกโป่งแบบนี้เราก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะ
ซึ่งอีกคนนึงนะคะที่ร่วมอวยพรในงานวันเกิดของอาแอดนะคะ
ก็คือคู่ขวัญตลอดการค่ะอาเปี๊ยกอรัญญา
คุณผู้ชมภาพนี้โอ้โหคุณอีฟพุทธธิดานะคะลูกสาว
เปี๊ยกได้โพสต์ภาพของทั้งคู่แล้วก็เล่าบอกว่า
เมื่อวานคุณแม่แวะเอาเค้กวันเกิดไปให้ลุงแอดนะคะที่บ้าน
เนื่องในวันเกิดอายุครบ แปดสิบสี่ ปี
แอดและภรรยาเป็นที่รักของครอบครัวศรีราชายามาเสมอ
เป็นมิตรภาพอันยาวนานของคู่ขวัญสมบัติอรัญญาที่มีมาอย่างยาวนาน
เชื่อแน่ว่านะคะแฟนบันเทิงไทยรัฐที่เป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่
คงทันนะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยโอ้โห
ครองใจแฟนหนังมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีคุณผู้ชม
ภาพที่ให้ดูนะคะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องเกาะสวัสดิหาดสวรรค์นะ
เออนะคะครึ่งซึ่งศตวรรษมาแล้วนะคะแล้วก็

คู่ขวัญอวตาคู่นี้ก็ยังเป็นที่รัก
อาเปี๊ยกและอาแอดนะคะร่วมงานกันมามากกว่า สองร้อย เรื่อง

แฟนหนังก็น่าจะหวนคิดถึงวันเก่า
ที่เคยได้ติดตามผลงานของทั้งคู่มาค่ะ

ภาพในอดีตนี่มากมายจริงนะคะ
แล้วก็เปรียบเทียบกับภาพปัจจุบันที่คู่กัน
เห็นภาพแบบนี้นะคะต้องพูดได้คำเดียวว่า
นี่คือคู่ขวัญอมตะที่เป็นขวัญใจนะคะ
แล้วก็เป็นตำนานของวงการอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ

สองร้อยกว่าเรื่องนะคะ

นะคะก็ขอ happy birthday ย้อนหลังอาแอดด้วยนะคะ